จากเรื่องการเมืองนะครับไปดูกันต่อเรื่องของทีวีดิจิทัลกันบ้าง

ใช่ค่ะ วันนี้ทีวีดิจิตอล ห้า ช่องนะคะ
หลังจากที่ได้มีการหารือกับนายกรัฐมนตรี
ทยอยชำระค่าใบอนุญาตประมูลทีวีดิจิทัลงวดที่ สาม
มูลค่ารวมกว่า สองพันสองร้อยสามสิบสองล้านหกแสนบาท

โดยรวมแล้วทั้ง ห้า ช่องต้องจ่ายดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงสุด

โดยกศธชจะนำเงินที่ได้รับส่งกระทรวงการคลัง
เพื่อเป็นรายได้ของแผ่นดินต่อไป
ในระหว่างรอแก้ไขปัญหาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ยังคงขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีต่อสารปกครองต่อไปค่ะ
ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ประกอบการทั้ง ห้า ช่องและอีก สิบห้า ช่อง
ได้เข้าหารือร่วมกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
โดยรัฐบาลเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ชี้แจงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมทีวีดิจิทัล

เพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาก่อนเสนอพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีต่อไป
โดยกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาความล้มเหลว
ของการเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกสู่ทีวีดิจิทัล
โดยผู้ประกอบการพร้อมปฏิบัติตาม
และให้ความร่วมมือกับคอสชและรัฐบาลค่ะ